ท่านผู้ชมครับที่ปราจีนบุรีนะครับมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาก็กำลังหวั่นวิตกมาก
กับลูกเขยคนหนึ่งของบ้านค่ะนะฮะเพราะว่าชอบ
ก่อเหตุแบบทำร้ายนะระรานโดยเฉพาะคนเป็นพ่อตาเนี่ย
หนักถึงขั้นแบบต้องหนีไปอยู่บ้านอื่นนะครับ
แล้วก็มีลูกเขยคนหนึ่งเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นี่ฮะ
ช่วงที่เพื่อนเขยเนี่ยทำร้ายพ่อตา อืม
นี่เห็นไหมฮะ พ่อตานี่นั่งอยู่อายุเจ็ดสิบหกแล้ว
ลูกเขยนี่สามสิบหกเองโอ้โหหนุ่มกว่าเยอะฮะ
ทำร้ายหลายอย่างครับใช้ไม้ตีด้วยนะ
หาอะไรแบบพยายามจะเครื่องใส่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ก็มีคนที่แอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วก็เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊คเพื่อเรียกร้องให้หน่วยงานรัฐ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือนะครับอ่า
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาไปช่วยกันได้ทัน
แต่เขาเอาคลิปมาโพสต์เพื่อขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ร้องเรียนขอความเป็นธรรมนี่ฮะคุณตาที่อยู่ในคลิป อืม
โอ้โหก็ เจ็ดสิบหกแล้วอะเดินยังแทบไม่ไหวอะ อายุเยอะแล้ว
นี่ต้องมาอยู่บ้านหลังข้างนะ ขนาดมาอยู่บ้านหลังข้างยังกลัวเลยอะ
บ้านที่ถูกลูกเขยทำร้ายเนี่ยคือบ้านตัวเองนะ
อยู่ไม่ได้คุณตาก็ให้ดูเห็นไหม
ร่องรอยที่เอาไม้ตีนะครับเอาของทุ่มใส่เนี่ยนะครับ
เหตุการณ์เนี้ยอยู่ที่ปลาจีนบุรีนะครับคุณตาท่านนี้ชื่อ
นายประดิษฐ์วาระโวอายุเจ็ดสิบหกส่วนลูกเขยที่อยู่ในคลิป
ที่เป็นคนทำร้ายคุณตาชื่อนายปรีชาวิจิตรสิริอายุสามสิบหก
วันนี้คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ปราจีนบุรีนะครับ
ไปหาคุณตาประดิษฐ์นะครับคุณตาก็เล่าให้คุณสุดปรีดาฟังนะครับ
บอกว่าวันนั้นก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ย
เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นอยู่ที่บ้านกับลูกเขยแค่สองคนนะ
ตาก็นั่งอยู่หน้าบ้านกำลังจะเดินเข้าไปนอนในบ้านแล้วล่ะ
พอไปถึงที่นอนปรากฏว่านายปรีชาลูกเขยวัยสามสิบหกเอาน้ำมาสาดใส่เลย
สาดใส่ที่นอนจนเปียกไปหมดทั้งตัวทั้งตัวคุณตาแล้วก็ที่นอน
พื้นนี่เปียกหมด ไม่รู้ว่านายปรีชาลูกเขยทำแบบนั้นทำไม
แต่ตาก็ไม่อยากมีเรื่องด้วย นะฮะ ตาก็เลยเดินออกมานั่งอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน
ปรากฏว่านายปรีชาลูกเขยตามมาต่อครับ เอาท่อนไม้ไผ่
มีลักษณะคล้ายด้ามไม้กวาดทางมะพร้าวมาตีเข้าที่ศีรษะคุณตาหลายครั้ง
แล้วก็ตีเข้ามาที่มือด้วย จนบาดเจ็บเป็นแผลที่คุณตาให้ดูเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็ยังถือมีดขู่ทำร้ายอีกหลายครั้ง
แต่ว่าโชคดีที่มีคนมาช่วยไว้ทันคุณตาบอกว่าไม่อย่างนั้นคงถูกฟันไปแล้ว
มามันมันถือมามันจะฟันผม ครับ ทีนี้ก็เอาพาก็ฟันมา
ผมก็กลัวมีดอยู่ ผมมันก็ไม่ฟันไม้มาด้ามไม้ด้ามปล่อย
ตีผมผมเอามือปิดมันจะตีหัวผมเนี่ยครับ
ทีนี้เอามือปิดถือต้นไม้เนี่ย ระหว่างที่เขาตีคุณตาเนี่ย
เขาพูดอะไรบ้างฮะ มันเคยพูดหน้าบึ้ง
ด่าอะไรคุณตาหรือเปล่า ไม่ได้ด่าถือไม้มาก็
ก่อนหน้านี้เรารู้ไหมว่าเขาติดยา รู้ มันจะข้างยาวล่ะวันนั้น
มันจะตีผม แต่ก่อนนั้นไม่มี มีแต่พูดทะเลาะกันเฉย
ทีนี้มันลงไม้ลงมือ
ทีนี้ก็ต้องมาถามกันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมคนที่เป็นลูกเขยถึงทำร้ายพ่อตาขนาดนี้นะครับอ่า
มีหลานสาวของคุณตาประดิษฐ์นะครับหลานสาวอายุยี่สิบสี่นะครับ
บอกว่าคุณยายก็คือภรรยาของคุณตาประดิษฐ์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเสียชีวิตตั้งแต่ปีห้าเก้า
นายปรีชาลูกเขยที่อยู่บ้านเดียวกับคุณตาประดิษฐ์เนี่ยมีปัญหากับคุณตาประดิษฐ์มาตั้งแต่
เริ่มมาตั้งแต่ช่วงคุณยายเสียเหมือนกับพอแม่ยายไม่อยู่ก็เริ่มหนักข้อแล้วนะครับ
โดยมีการทั้งด่าทอนะไม่ให้กินข้าวไม่ให้กินน้ำ สมบัติข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวอะไรของคุณตา
ลูกเขยคนนี้เอามาเผาทิ้งหมด ค่ะนะ จนตอนนี้ของที่เป็นของตาจริงเนี่ยหลานบอกแทบไม่เหลืออะไรแล้ว
พฤติกรรมนี้ ถามว่าอ้าว แล้วเมียของนายปรีชาก็คือลูกสาวของตาล่ะ
ไม่ห้ามไม่ปรามเหรอหลานบอกว่าลูกสาวแท้ของตาก็รู้นะ
รู้ว่าสามีตัวเองเนี่ยทำอะไรกับพ่อตัวเองแต่ไม่เคยว่ากล่าวตักเตือนเลย
จนมาครั้งเนี้ยเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยนี่คือครั้งที่หนักที่สุดถึงขั้นทำร้ายร่างกายคุณตาเลย ไอ้ไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำกินอะเริ่มจากตอนที่ยายเสียเลยล่ะค่ะ
คือว่าบ้านหนูก็อยู่ใกล้แค่นี้ ให้ได้ให้กินได้ตาก็เดินลงมากินได้หรือตาไม่เดินลงมาตอนเย็นอย่างเงี้ยก็ไปแขวน มันจะมีตะแกรงอยู่ แล้วก็ตาอยู่นั้นก็บอกเรียกตามาเอามากินแกก็จะเดินไม่ต้องเดินมาไกลก็แค่ข้ามรั้วก็ เอาไปกินอย่างเงี้ย ให้ข้าวให้น้ำกินตลอดตั้งแต่ที่ยายเสียเลย
คือเขาไม่ให้ห้องน้ำเขาก็ปิดไม่ให้เข้าในครัวก็อย่างที่เห็นภาพ
เพราะหนูขึ้นไปครั้งล่าสุดก็ครั้งสุดท้ายตอนตอนหนูแต่งงาน
นี่ก็ปีสองปีมาแล้วที่หนูขึ้นไปครั้งสุดท้ายคือตอนนั้น
ของในบ้านมันก็ยังเหลืออยู่แต่ตอนนี้มันไม่มันไม่เหลืออะไรแล้วที่เป็นของตา
คือมันไม่เหลืออะไรแล้ว หายไปไหนฮะ เขาเอามาเผา เราคิดว่าเขาทำไป
เพราะอะไรตอนแรกหนูหนูคิดว่าไอ้ส่วนเมายาเนี่ย
มันก็อาจจะเกี่ยวแต่ด้วยตัวเขาเองหรือเปล่าที่แบบว่าเหมือนเริ่มโมโหขึ้น
โมโหขึ้นอย่างเงี้ยแล้วตาจะไปสู้อะไรกับเขาได้
แก่แล้วที่แกอยากอยู่บ้านหลังนั้นก็เพราะว่ามันเป็นบ้านของแก
กังวลมากเพราะว่าตาก็เลี้ยงหนูมาหนูเป็นหลานคนเดียวที่ตากับยายเลี้ยงมา
นี่หลานสาวบอกก็บ้านของตา นะถามว่าทำไมตาไม่หนีไปไหนจะไปให้เขาทำร้ายทำไมก็บ้านของตา
ตาเขาก็อยากอยู่บ้านเขานะครับส่วนคนถ่ายคลิปนะครับคือลูกเขยอีกคนนึงของคุณตาประดิษฐ์นะครับ
ชื่อว่านายวินัยจันแก้วขาวนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนแอบถ่ายคลิปจริงนะฮะ
พอถ่ายคลิปแล้วก็โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยผู้ใหญ่บ้านวันนั้นก็มาถึงนะครับ
ก็ นำตัวนายปรีชาเนี่ย ไปตรวจสารเสพติดนะฮะพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายนะครับ
แล้วเอาคลิปมาเผยแพร่เพราะอยากให้มีผู้ใหญ่หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือคุณตา
แม้ว่าตอนนี้นายปรีชาคนที่ก่อเหตุทำร้ายตาจะถูกจับไปแล้ว
แต่ว่าเขาก็ยังกังวลว่าวันไหนที่พ้นโทษ ถูกปล่อยตัวออกมาไม่รู้ว่าจะกลับมาแล้วมาย้อน
หลังจากเกิดเรื่องนะครับเขาก็เลยพาคุณตาประดิษฐ์ ไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่รั้วติดกัน
บ้านหลังนี้ มีครอบครัวอยู่ประมาณ แปดเก้า คน คิดว่าคุณตาน่าจะปลอดภัย
อีกพักหนึ่งถึงถึงไม่ได้เห็นเห็นการถือมีดถืออันนี้เตรียมที่จะตีตาคือ
มากผมก็เลยโทรหาผู้ใหญ่บ้าน ให้ผู้ใหญ่บ้านประสานงานกับ หน่วยงานให้หน่อย
อศก็มาเห็นตาแบบนอนเปียกทั้งตัวหมดแล้ว
เขาก็เลยสอบถามทาง ลูกเขย
ก็ลูกเขยเขาก็เล่าอะไรท่าไหนไม่รู้เราก็

ผมก็เลยได้โพสต์คลิปออกไปว่าขอให้หน่วยงานรัฐช่วยแกหน่อย
ก่อนที่อะไรมันจะเกิดเกิดไปมากกว่านี้
ได้เตะมีดของแกออกแล้วก็เอามีดไปถือไว้สองดวง ผมก็เลยได้ได้
ดีโอตรงนั้นมาก็ว่า ให้ คนที่เขาแชร์ช่วยแชร์ให้หน่อย แล้วก็อศเข้ามา
คุณตาประดิษฐ์ตอนนี้ปลอดภัยนะครับ ไปอยู่บ้าน
หลังหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านตัวเองนะมีครอบครัวลูกหลานคอยดูแลแต่คุณตาบอกว่ายังไงก็อยากกลับไปอยู่บ้านของตัวเอง
เพราะว่าสร้างมากับเมียนะอยู่กันมาตั้งแต่แบบแต่งงานมีลูกมีหลานนะครับยังไงก็อยากไปอยู่บ้านของตัวเองมันสบายใจที่สุด
มันผูกพันที่สุดนะ ตอนนี้ ก็ยังกลัวอยู่คือถ้าไปอยู่บ้านตัวเองก็ไม่รู้ว่าไอ้ลูกเขยคนนี้นายปรีชาเนี่ยมันจะย้อนกลับมาไหม เนี่ยนะฮะ แม่
คือลูกสาวของคุณตาเนี่ยเมียของนายปรีชาเนี่ย ต้องเอาให้ดีนะ ต้องเอาให้ชัดนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงปล่อยให้สามีตัวเองทำร้ายพ่อขนาดนี้
แล้วไม่เข้าใจนะคะคนที่ทำร้ายร่างกายคนชะลาได้ขนาดนี้ไม่รู้คิดอะไรอยู่เขาจะไปมีแรงอะไรมาสู้อะ
คือถ้าอ้างว่าเมายาเสพติดอะไรพวกนี้มันก็มันก็ไม่ใช่แล้วล่ะโดยเฉพาะคนที่เป็นภรรยาแล้วก็เป็นลูกสาวของของคุณตาประดิษฐ์เนี่ยทำไมไม่ดูแล
ลูกสาวต้องช่วยพ่อใช่นะคะ